คุณผู้ชมสงสัยไหมช่วยไปดูหน่อยว่าพระพุทธรูปองค์นี้เป็นพระพุทธรูปปางอะไรคะ อืมอันนี้ข้าเจ้าเอิ้นหลวงพ่อหยังน้อนี่เนาะ พี่น้องมุจว่าหลวงปู่หยังนี่ เป็นพระสังกัจจายบ่
เจ้าของคลิปเขาพูดประมาณว่าอันนี้เรียกว่าหลวงพ่ออะไรเนาะเกิดมาไม่เคยเห็น
จะเป็นพระสังกระจายหรือเปล่าแต่ช่างปั้นดีปั้นงามนะสาธุเด้อหลวงพ่อเด้อ
ดูแล้วก็เหมือนว่าช่างเนี่ยปั้นเสร็จหรือยังนะ
ทำไมลักษณะรูปปั้นของพระพุทธรูปถึงแปลกและแตกต่าง
จากพระพุทธรูปที่ เคยเห็น องค์ อื่น นะคะพี่น้องจะว่า หลวงปู่ หยังเนี่ย
ซึ่งในคลิปเนี่ยค่ะมียอดคนดูถึง สองล้านกว่าวิว ถึง

ชาวเน็ตหลายคนเนี่ยบางคนก็เอ๊ะคอมเมนต์กันไปต่างนานาหลากหลาย
บอกว่าอาจจะเป็นฝีมือของชาวบ้านในพื้นที่หรือเปล่า
บางคนก็หัวเราะคนภาคเนาะนี่บางคอมเมนต์บอกว่างานฝีมือครับเห็นไหมคะ
แล้วก็จริงพระพุทธรูปองค์นี้นะคะก็คือหลวงพ่ออุปคุตโตนะคะ
แล้วก็ยังมีอีกนะด้านข้างเนี่ยค่ะมีรูปปั้นท้าเวสวันองค์เล็กและองค์ใหญ่
ซึ่งทางเจ้าของคลิปเขาบอกว่าองค์เล็กเนี่ยเหมือนยักษ์เด็กน้อยเห็นไหม
เหมือนยักษ์เด็กนะคะส่วนอีกองค์เนี่ยคือยักษ์ผู้ใหญ่
เป็นยักษ์เล็กยักษ์ใหญ่อะไรประมาณนี้
มาไล่ยักษ์เล็ก มาไล่ยักษ์ใหญ่ แล้วยักษ์เล็กอะ
เฮ้ยเอาใหม่สิยักษ์ใหญ่ ยักษ์เล็กอะ ยักษ์ใหญ่ ยักษ์ยักษ์ยักษ์ใหญ่
ชาวเน็ตก็คุยกันไปคอมเมนต์กันไปเยอะแยะมากมายนะคะ
ทีนี้ล่าสุดมีคำตอบมาเฉลยแล้วค่ะ
อายุหกสิบสามปีเป็นพระลูกวัดสุวรรณภูมิอยู่ที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
หลวงพ่อบอกว่าพระพุทธรูปองค์นี้ค่ะเป็นพระอุปคุฎแบบที่บอกเลย
เป็นพระที่หลวงพ่อปั้นขึ้นมาเองตามจินตนาการตามจินตนาการนะ
ก็เลยทำให้ไม่ได้เหมือนพระอุปคุฎทั่วไปนะจะมีรูปทรงผอมใช่ไหมพระอุปคุฎทั่วไป
แต่หลวงพ่อเนี่ยปั้นพระอุปคุฎรูปนี้ออกมาให้เป็นทรงแบบว่าพุงป่องแบบโบราณหน่อย
ใครเห็นก็อมยิ้มแต่กว่าจะเสร็จนะคุณรู้ไหมหลวงพ่อใช้เวลาในการปั้นมานานถึงสามปี
ไปเอาก็ท่านปั้นเองนี่นะ
ใช่ค่ะอย่าว่าแต่ชาวเน็ตไม่เคยเห็นพระพุทธรูปปางที่แปลกแบบนี้เลยนะ
ชาวบ้านเองเขาก็บอกว่าเพิ่งจะเคยเห็นเนี่ยครั้งแรกเหมือนกัน
ชาวบ้านเขาบอกว่าจริงแล้วจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่นะเป็นความเชื่อเขา
บอกว่าเคยมีคนมากราบไหว้ขอโชคขอลาบแล้วถูกรางวัลได้ไปหลายแสนก็มี

ถูกต้องเอาเป็นว่าจริงแล้วเนี่ยนะเรื่องศิลปะเนี่ยค่ะงานปั้นเนี่ยมันเป็นงานฝีมือ
แต่ละที่เนี่ยเขาก็จะมีศิลปะการออกแบบที่แตกต่างกันออกไปอย่างเช่นรูปปั้นต่างที่ในวัดเดี๋ยวนี้
ก็จะมีหลากหลายมากยิ่งขึ้นก็จะไม่ได้เป็นแบบแผนแบบเดิมตามยุคสมัยแล้ว
คุณลองดูวัดแห่งนี้นะเอาจริงเรื่องของเงินเรื่องของปัจจัย
บางทีเขาก็ไม่ได้มีมากพอที่จะไปจ้างให้ช่างเนี่ยนะฮะ
มาทำการปั้นให้มันดูสวยอย่างที่เคยเห็นกันทั่วไปถูกไหม
ท่านเองเจ้าวาดท่านก็เลยลงมือทำเองซะเลย
พระลูกวัดท่านก็ ปั้นขึ้นมาอาจจะเป็นคนที่มีฝีมือใน งานปั้นประมาณหนึ่ง แล้วก็เลยปั้นออกมาเองแล้วก็เนี่ยได้เป็นเรียกได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ของทางวัดเลยดีกว่าแล้วตอนนี้ วัดก็มีชื่อเสียงไปเรียบร้อย เออใช่ไหมเออ ดี